ข่าวนี้ก็เช่นเดียวกันอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะแล้วก็แนะนำบุตรหลานซึ่งนั่งอยู่ด้านข้าง
ถ้าดูพร้อมกันไปเนี่ยนะคะบอกว่าแบบนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
เด็กมสองนัดกันเคลียร์กันต่อยตีกันแบบตัวต่อตัวที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ในเมืองภูเก็ตแต่ทีนี้เขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเล่นไม่ซื่อค่ะ
พาพี่มาด้วยพาพักพวกมาด้วยถูกรุมเลยทีนี้สิบรุมหนึ่ง

แล้วถ้ากูมองมองหน้ามึงมึงที่เอากูมา เออแล้วใส่น้องกูมองหน้ามึงใส่มึงรับ
ได้อะ มาเขาบอกมันกี่ต่อยผม ไม่มันไม่เกี่ยวกันเนี่ยนะมองมองตอนแม่ตอนแม่เดี๋ยวต่อยกับไอ้ดีเลย มึงชกเลยเอาถูกเลย เอาแล้ว
ยอดแม่ไม้มวยไทย เฮ้ยอาบัตอาบัต เฮ้ยพอแล้ว ทำไมมันเกินกว่าหนึ่งต่อหนึ่งล่ะ แรกๆก็หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะ นับไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ

ถูกต่อยแล้วมีเอาท่อนเหล็กเอามาฟาดด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสวนสาธารณะหนองน้ำในหานที่จังหวัดภูเก็ต
คือเด็กมสองเขาทะเลาะกับเพื่อนนะเขาเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็เลยนัดมาเคลียร์ปัญหากันแต่ลักษณะเคลียร์คือขอต่อยอะ
เอาแบบตัวต่อตัวให้รู้กันไปเลยเนี่ยนะคะแต่อีกฝ่ายนึงค่ะเล่นไม่ซื่อ
พอเห็นเพลี่ยงพล้ำเท่านั้นแหละ ตรงเข้ามาเลยมารุมกันเลยนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในเพจโหดดังโหดจังจังหวัดภูเก็ต ครับ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าตัวตัวไม่ว่าหลอกเด็กไปต่อยแบบนี้
ใครที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความเลยยินดีช่วยเหลือทุกวิถีทาง
แบบนี้อย่าหาทำครับคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปทางครอบครัวเด็ก
ที่ถูกรุมทำร้ายเขาเห็นคลิปแล้วแล้วก็เห็นจากสภาพลูกที่กลับบ้านนะคะ
น่วมเลยนะคะไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ

เอาทั้งกลุ่มเลยที่มารุมทำร้าย

เอาอย่าไปทำนะคะ